มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

เรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในค่ำคืนนี้ของเราเนี่ยนะครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมื้อนี้สูสิชนะ
เป็นภาษาอีสานแปลว่าวันนี้เจ้าจะชนะ

ก่อนที่เขาจะวูบคาสนามจนต้องหามออกนอกสนามไปเลย
ถ้าใครได้มีโอกาสไปที่ขอนแก่นแล้วไปสนามกีฬาแห่งนี้
จะรู้ว่าเจ้าพ่อโพตรงนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสนามครับ

นักฟุตบอลคนนี้เขาได้ไปขอกับเจ้าพ่อโพนั่นแหละ ครับ
ให้ทีมของตัวเองเนี่ยจะชนะการแข่งขันแมทนี้
ในที่สุดชนะจริงพี่

หรือเจ้าพ่อโพอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณเก่งนักฟุตบอลคนนี้
ขอต้อนรับคุณเก๋งอดีศักดิ์จารัสครับ
นักฟุตบอลทีมขอนแก่น เอฟ ซี ครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ

คุณเก๋งเป็นนักบอลมากี่ปีแล้ว?

โอ้โหมดดำนี่ก็ตลอดเวลา

ผมเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าครับ
แต่เล่นของขอนแก่นใหม่ๆ

แล้วแต่แล้วแต่ปีไหนจะไปวัดนี้วัดนี้แล้วแต่ครับ

ถ้าเกิดกราบสักการบูชาแล้วมันยึดเหนี่ยวจิตใจ

เหตุการณ์ที่ทำให้คุณเนี่ย
วูบกลางสนามเนี่ยผ่านมานานหรือยัง สี่ปีห้าปีก็ก็นานเหมือนกันนะ ประมาณสี่ปีห้าปีครับ ครับผม ตอนจำได้ไหมว่าแมตช์นั้นเราแข่งกับใคร แข่งกับพัทลุง เอฟ ซี ครับ แข่งที่สนามกีฬากลางขอนแก่น พัทลุง เอฟ ซี

ซึ่งสนามแห่งนี้เห็นบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสนามอยู่ด้วยใช่ไหมครับ

แล้วจะมีสารอยู่ที่นั่นด้วย
มีครับมีสารเล็กๆสารไม้

เจ้าพ่อต้นโพคอยปกปักรักษานะฮะสารที่นั้นอยู่

สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นดวงวิญญาณหรืออะไรที่นั่นไหม ไม่เคยครับแต่ จะมีคนที่ เหมือนกับยามอะอยู่ในสนามกลางคืนอะเขาอาจจะเขาจะเห็นเป็นคนแก่อย่างเงี้ยครับ
เป็นคนแก่ เป็นผู้ชาย ครับผม ใช่ครับก็ก็ได้แต่ฟังฟังฟังไปครับ แต่เขาบอกว่าต้นโพ
เนี่ยโอเคล่ะเราต้องยอมรับนะวันนี้ขอนแก่น เป็นเมืองใหญ่อีกหนึ่งเมืองเมืองใหญ่มากไม่ต่างจากกรุงเทพเลยล่ะแต่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งอะไรกับต้นโพต้นนี้เลย ครับผมครับผม ครับผม

เคยได้ยินเรื่องเล่ามาว่ายังไงบ้างฮะ
เรื่องเล่านี่มันเหมือนกับว่าต้นนี้มันเป็นต้นที่เก่าแก่
คือแต่ก่อนมันจะเป็นเขายังไม่ได้สร้างอัธจันทร์ไม่สร้างอะไร
ต้นโพต้นนี้จะเป็นที่โล่ง เป็นที่โล่งแต่พอ เขาเริ่มสร้างสนามสร้างอะไร
ไม่มีใครกล้าไปแตะหรือว่าไปโค้น
คือเวลาจะออกแบบสนามฟุตบอลจะออกแบบอัธจันทร์

ก็ต้องเลี่ยงต้นโพต้นนี้เอาไว้

ผมถามหน่อยเวลาที่คุณลงสนามเตะฟุตบงฟุตบอล
พวกคุณจะต้องไปขอพรกับทางต้นโพแห่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเวลาเล่นในบ้านเวลาเล่นอยู่ขอนแก่น
ต้องไปกราบไหว้ท่านบอกท่านว่ายังไงบ้าง ก็
ผลสำเร็จ แล้วก็ขอให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุข อืม
ส่วนตัวผมก็อุปสรรคการงานอย่าให้มีอะไรประมาณ
บอกไหมว่าขอให้เราชนะนะ ขอครับ
แล้วพอเราลงไปแข่งกับคู่ต่อสู้ เป็นยังไงบ้าง ครับผม
ก็โอเคก็ลาบลื่นครับตอนนั้นผมผมลงไปครึ่งหลัง

นำอยู่ สองศูนย์ ใช่ ใช่ครับ คุณนำ ทีมเรานำ ฮะ
ผมก็เขาบอกว่าเปลี่ยนตัวผมก็เอาลงไปปกติ
แล้วจังหวะที่เตะได้ประมาณสามสิบ
นาที ใช่ครับก็เกมกำลัง เข้มข้นกำลังโอเคอะแล้วตอนนั้นมันได้ลูกเตะมุม ก็เยอะ สามสิบนาที เข้มข้น
ลูกเตะมุมผมก็จะมาสกัด มาอยู่กับแผงหลังด้วยกัน พอจังหวะนั้นผมก็ หันหลัง ครับ อืม
พอหันหลังปุ๊บ มันก็ไม่รู้สึกตัวแต่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงว่า เป็นภาษาอีสานเนอะ
บอกว่า มื้อนี้ทีมสูสิชนะ

แต่ตอนนั้นคุณไม่รู้เรื่องคุณคุณคุณวูบไป

ทำไมคุณไม่บอกคุณแก่ว่าชนะอยู่แล้วเพราะนำต้องสองศูนย์

ตอนนั้นคุณคิดว่าเป็นใครมาบอกคุณ
คือเป็นมีคนเดียวคือเจ้าพ่อสารต้นโพ

เพราะว่าในตอนที่สลบไปผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

โดยที่คุณสุขภาพแข็งแรงดี ใช่ครับ

ผม คนมาเตะฟุตบอลอัดคุณหรือเปล่า

อยู่ดีก็วูบลงไปอย่างนั้น ใช่ครับ
เสียงที่บอกว่ามือนี้ทีมสูจะชนะ

จำได้แม่นครับ ผมจำเหตุการณ์นั้นไม่
เราเห็นหน้าไหม
ไม่เห็นครับ ไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงชัดเจน ไม่เห็นหน้า
แต่ตอนนั้นทุกคนในสนามงงกันหมดเลย

คุณสลบไปนานแค่ไหนฮะ วูบไปเลย คิดว่า
น่าจะประมาณห้านาทีกว่าครับ
นาทีคุณฟื้นขึ้นมา
คุณสภาพปกติไหม สภาพปกติครับ

ก็นั่งรถโรงพยาบาลออกไปข้างนอก

พยายามจะเช็ค ใช่

ในขณะที่รถพยาบาลจะเข้ามา

ไฟตรงต้นโพอยู่ดีก็ดับ
ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ ดับอยู่เสาเดียว

อยู่ดีตอนแรกก็ต้องมีไฟสปอร์ตไลท์

อยู่ดีดับไปปุ๊บ ครับเพราะว่าไฟ
สนามมันจะมีสี่เสา อืม แล้วมันก็สร้างพร้อมกันหมด อืม แล้วตอนมันมี
อยู่เสาเดียวแล้วเสาตรงต้นโพด้วย เออ มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก เสา ครับ
เสานั้นอยู่ติดต้นโพ ใช่ครับเป็นแข่งขันจบครับผม แต่สุดท้าย แล้วคุณเก๋งก็ลงสนามได้ต่อ ไม่น่าเชื่อจากคนที่วูบไปแล้ว ครับผม เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมา คุณมั่นใจ
เป็นเจ้าพ่อต้นโพ ตอนนั้นผมไม่ผมไม่เชื่อนะผมไม่เชื่อก่อนก่อนที่จะเจอเหตุการณ์นะผมผม ไม่เชื่อใช่ครับ เพราะ คุณเป็นคนไม่เชื่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว

สาเหตุมาจากเจ้าพ่อต้นโพ
เพราะว่าก่อนหน้าการแข่งขัน
ทีมยังไม่มาผมก็ผมเดินไปขอคนเดียว

ว่าวันนี้ขอให้ทีมชนะอย่าตกชั้น

มันเป็น ชี้ชะตาของ อ๋อ
คือ วันนั้นเป็นนัดชี้ชะตาคุณผู้ชมขอนแก่น
ถ้าเกิดว่าทางขอนแก่นแพ้พัทลุง

ถูกไหมฮะก็เลยมีการเดินไปบนบานสารกล่าว

สุดท้ายคุณวูบไปแล้วก็มีคนแก่มาบอกว่า

พอเสร็จการแข่งขัน ก็มีพวกรุ่นพี่แนะนำให้ไปซื้อ ช้างซื้อม้า แล้วก็คู่นางรำ

อยู่ครับแต่มันมีมันมีเขาสร้างสารใหม่ แต่ได้ยินว่าช่วงแรกอะเหมือนกับผมได้ยินว่า แกไม่ยอมไป

คือมันมีพราหมณ์ไปทำพิธีขอ ขอให้แกย้ายศาล

ใช่ย้ายศาลไปอยู่ศาลใหม่ แต่แกไม่ไม่ยอมไป

ใช่ครับ แล้วมาทำใหม่อีกทีครั้งที่สอง แล้วค่อยแล้วค่อยแกถึงยอมไป แต่ ถึงแกจะยอมไปยังไงก่อนแข่ง อืม
ทุกวันนี้ก็ยังไปกราบไหว้ต้นโพเหมือนเดิม
คือใต้ต้นโพคือทุกที่สารอยู่ใต้ต้นโพ

แล้วที่คุณวูบไปคุณมั่นใจไหมว่าเจ้าพ่อต้นโพแค่อยากจะมาสื่อสารกับคุณ

เพราะร่างกายของคุณจนถึงทุกวันก็ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิม

เพราะฉะนั้นไอ้ที่หลับไปที่วูบไปตรงนั้นก็คือเขาแค่จะบอกว่าเออสิ่งที่ขอไว้

เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนักบอลคนอื่น

มีใครเคยเจออีกไหมนอกจากคุณ
มันมีนักบอลคนหนึ่งกองหลังชื่อโชคสุขแก้ว
หยุดหายใจประมาณ เกือบนาที

เพราะสนามแห่งนี้ที่คุณบอกว่าสนามนี้ สนามสนามนี้ครับ

แต่เขาก็กลับมาสุขภาพดีเหมือนเดิม

แล้วเขาบอกป่ะที่เขาหลุดหายใจไปเขาไปไหนมา?

แต่เขาก็เชื่อว่าเป็นจากหลวงเจ้าพ่อโพเนี่ยเหรอ
ครับเพราะว่าเขาเป็นคนเจอคนแรก

แต่เขาก็เชื่อว่าน่าจะเกิดจากอาถรรพ์ของเจ้าพ่อต้นโพ

ก็อาจจะขอแล้วเหมือนกับ

คือแสดงว่าเจ้าพ่อต้นโพเนี่ยขออะไรท่านให้

ใช่ครับเพราะว่าตั้งแต่ไปขอ
ไปขอว่า ให้ชนะเนี่ยคือ

โอเคนะฮะทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องราวไม่ใช่รบหลู่นะฮะของคุณเก๋งนะครับ
ซึ่งวันนี้นี่ต้องขอบคุณมากนะครับ

ท่านผู้ชมฮะช่วงหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปสักการะหลวงพ่อชมพูครับ
เขาบอกที่นี่เด็ดมากพระก็สีสวย
จะเด็ดขนาดไหนช่วงหน้ามามูกันฮะ